ในอีกสองเกมที่เหลือของศึกเอเชียนคลับ
รอบสุดท้ายครับเราจะเจอกับบาเรนปิดท้าย
บรรยากาศในทีมก็ยังคงเหมือนเดิม
ทุกคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็พร้อมจะสู้ต่อ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกด้วยนะครับหลังจากที่ประกาศปลดมิรวรรณรายวัชออกไปครับ
การซ้อมของทีมไทยก็นำทีมโดยโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับกุนซือชั่วคราว แล้วก็โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนซึ่งก็คุ้นเคยกับนักเตะชุด
บิ๊กออสครับพลตรวจเอกดรสมยศ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะครับ
เปิดใจหลังจากที่ปลดทางรายวัชก็บอกนะครับว่าเป็นไปตามข้อตกลงในสัญญา
ถ้าผลงานไม่ดีครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งใดนะครับในการปลดรายวัชนะครับ
คือก็มีข่าวลือว่านักเตะไม่เอาหรือเปล่าบรรยากาศในแคมป์ไม่ดีหรือเปล่า
ถึงมีการปลดออกนะครับ ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของผลงานล้วนๆครับ
บรรยากาศในทีมทุกคนนั้นจิตใจดีมากแล้วก็พร้อมจะสู้ต่อ
นี่คือคำพูดของนายกในการให้สัมภาษณ์
ส่วนเกณฑ์ในการสัญหากุญสือคนใหม่นะครับ
ข้อจากปากนายกแต่ว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
มันเคยล็อกสเปคไว้แล้วนะครับว่าต้องมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
แต่ว่านายกก็ออกมาบอกว่า มันมีสี่ข้อที่นายกพูดสดให้ฟังเมื่อวาน
นั่นคือไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติต้องเต็มใจที่จะทำงานในจุดนี้
ข้อสองก็ต้องบรรลุข้อตกลงแล้วก็ยอมรับนะครับ
เงื่อนไขของสมาคมแล้วก็ ยืนยันที่จะทำงานด้วยกัน
แบบเต็มใจทั้งสองฝ่ายก็คล้ายกับข้อแรกนะครับ
แล้วก็ข้อสามมีคุณสมบัติเหมาะสมเป็นไปตามที่สมาคมต้องการ
แล้วก็ข้อสี่นะครับค่าจ้างอยู่ในระดับที่สมาคมรับได้

เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือมันก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่สมาคมต้องการ
คือค่าเหนื่อยเพียงพอนะครับที่สมาคมนั้นจะจ่ายไว้
เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ล็อกสเปคออกมาแล้วนะครับ
ถ้ายังอยู่ที่โปรไลเซ็นต์ก็จะเหลือคนทำอยู่ไม่กี่คน
เพราะว่า คนไทยนะครับเพิ่งจะอบรมโปรไลเซ็นต์รุ่น

ถ้าเป็นโปรไลเซ็นต์เฉพาะคนไทยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะไม่รอแล้วนะนะครับ
ไปเปิดตัวคุมเกษตรศาสตร์แล้วครับ
ทีมในไทยลีกสองอยู่ในข่ายด้วยนะครับ
ก็อาจจะคัมแบ็คกลับมากลุ่มทีมชุดใหญ่
แต่สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยก็มีการคุยล่วงหน้ากับสโมสรไปแล้วในการรับงานนะครับ
กลับมารับงานสโมสรอีกครั้งในรอบสองปีครับ
ก็ตั้งเป้าจะพาทีมหนีจากอันดับเดิมนะครับ
อันดับสิบสามให้จบเลขตัวเดียวให้ได้ครับ
ขณะที่บรรยากาศในทีมกลับมาเรื่องของทีมชาติครับ

บังเอิญว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดครบยี่สิบสามปีครับ
ธีรทรก็จัดให้หน่อยครับจัดให้ศาสลักไขประโคนครับ
ไข่ครับที่ไหนก็มีในโลกครับ
โดนเข้าไป แล้วก็คงจะหาเหยื่อนะครับ
เหยื่อนี่คือศาสนาขออภัยแต่คงจะหาว่าใครนะครับ

และที่สำคัญครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาเลยครับ
แคมป์นี้ถ้าเกิดว่ามีคนนี้อยู่โดนตลอดครับ
อดีศรพรมรักนี่ โดนตลอดครับแล้วก็ชี้ที่ศศลักษณ์ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เขาครับ

หลังจากนี้พอเข้าไปในห้องแต่งตัวก็จะไม่เลิกครับ

ปัญหาคือตบซ้ำด้วยครับเพราะว่าไข่ค่อนข้างแข็งครับ
เปลือกแข็งครับ กระตบทั้งเปลือกทั้งทั้งมือเข้าไปเลยครับทะลุเข้าไปตรงศีรษะ

ก็แสดงให้เห็นว่าบรรยากาศในทีมทุกคนนั้นยังสนุกสนานเฮฮาสมัครสานสามัคคีครับพร้อมที่จะสู้ต่อ
โปรแกรมสองนัดของทีมไทยครับเชียร์กันหน่อยนะครับเพราะว่า ยังมีโอกาสครับในการที่จะเข้ารอบได้ตัดกับบาเรนอีกรอบหนึ่งครับ
รอบสุดท้ายครับมีไทยมีฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามครับ
เมื่อคืนเวียดนามเจอกับอีรักษ์ครับผมมีโอกาสนั่งดูด้วย
คือเล่นในใจสู้ครับเล่นคล้ายกับทีมไทยในยุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ

และพวกเขาก็ได้ประตูขึ้นนำอิรักด้วยครับ จากการทำเข้าประตูตัวเองของทางอาลีไฟเอส
คือบอลเนี่ยวิ่งวิ่งเพรสกดดันจนอิรักก็พลาดเหมือนกันแต่ดูครับความสามารถของทางอิรักครับ
โมฮัมหมัดอาลีครับ หมายเลขสิบอายุเป็นแค่สิบแปดนะครับ
นี่คือนักเตะที่คาดการณ์ว่า จะไปเล่นยุโรปนะครับต่อจากอาลีอัตนันเก่งที่สุดในยุคนี้ของอิรักครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็เวียดนามพลิกนำอีกครั้งหนึ่งครับนาทีสี่สิบสองจากเหงียนกงเฟืองครับ
เมซี่ของเวียดนาม ก่อนที่ครึ่งหลังนาทีหกสิบ
มันมีจังหวะชุลมุนเหมือนกันครับ หน้าประตูและสุดท้ายฮูบังทอรีครับ
ยิงจังหวะสุดท้ายเข้าไปตีเสมอสองต่อสอง
และนาทีสุดท้ายครับ ฟรีคิกของอาลีอัดนันปั่นจังหวะนี้โอ้โห
แซงนำครับสามต่อสองครับอิรัก ชนะได้ครับ
รั้งอันดับสองของกลุ่มดีต่อจากอิหร่านครับส่วนเวียดนามอยู่ที่สามโอ้โห
เล่นแบบน่ามีแต้มมากเลยครับทางเวียดนาม